ปล่อยให้สองคนที่ขับรถไม่เป็นนั่งอยู่ในรถแล้วจังหวะนั้นรถมันไหล
คุณผู้ชมไปดูภาพเหตุการณ์ครับ
ได้ยินเสียงบีบแตรใช่ไหมครับเสียงบีบแตรคือคนที่นั่งอยู่ในรถ
เป็นคนบีดแตรเพื่อ ตะโกนว่าช่วยฉันด้วยช่วยฉันด้วยรถมันไหลแต่คนขับมันไม่อยู่แล้ว

ผู้ชายที่เป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ที่กำลังจะเอารถเข้าบ้านเนี่ยเห็นก็เลยสติดีมาก
สุดท้ายเบรกได้ทันแล้วก็รถนั้นไม่ได้ไปเฉียวชนใครคนในรถก็ปลอดภัย
รถเองก็ไม่ได้รับความเสียหายนะฮะแล้วก็โอ้โหบีดแตรยาวยาวแบบนี้เลย
โชคดีเหลือเกินที่มีเจ้าของบ้านซึ่งกำลังเปิดประตู
จะเอารถเข้าบ้านอยู่พอดีคุณผู้ชมครับ
นะเหตุการณ์นี้ชาวเน็ตชื่นชมมากเลยชื่นชม
ถึงแม้ว่าคนในรถจะขับไม่เป็น
แต่คุณก็บีดแร่เพื่อขอความช่วยเหลือ
แล้วชื่นชมผู้ชายที่เป็นเจ้าของรถคันสีเทาที่
เห็นแล้วก็มีสติมากกระโดดขึ้นไปพยายามจะหยุดรถให้ได้
ซึ่งไม่รู้ว่าตอนที่เกิดเหตุคนขับรถนี่เดินไปไหนถึงปล่อยให้รถนี่ไหลมาแบบนี้
มาให้ชมกันเป็นอุทาหรณ์นะครับ